สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ ช่วงเวลานี้นะครับ
ปากใต้บ้านเราทุเรียนมาแล้วครับผมเวลานี้นะครับ
คอทุเรียนโปรดทราบทุเรียนปากใต้มาแล้วนะครับ
ที่สำคัญที่สุดครับน้องหมาตัวนี้จะทราบหรือเปล่าว่า
ทุเรียนมาแล้วครับผมไปชมกันได้เลยครับ

เกิดเป็นน้องหมาผมรับได้ทุกกลิ่นนะครับ
ขอถอยก่อนล่ะครับปิดจมูกด้วยงานนี้
มันแปลกและมันเหม็นจังเลย

ช่วงนี้กลับดึกทุกวันหลับยาวแบบนี้

ฉันเป็นเมียและเฮียใจจริงๆ
ไม่สนใจครอบครัวเลย
ถ้าเจ้านายมานะเจอว่ายังนอนแบบนี้

ทำอะไรไม่ได้เลยไม่ไหวจะเคลียร์

รับรองว่าแมวอย่างพวกเราไม่น้อยหน้าใคร
กระโดดแบบนี้นึกว่านี้อะไร

เจอไก่เจอสายไฟก็กระโดด

ตกบันไดก็วิ่งก็สไลด์แม่

เกิดเป็นจ๊อกกี้อย่างเราไปได้ทุกที่
จะข้ามสิ่งกีดขวางเราก็จะไปด้วยกัน
แหม ความผูกพันทั้งหมาและม้าช่างน่ารักจริงๆ
นี่แหละครับความรักไร้พรมแดนแท้
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ น่ารัก
น่ารักยามเช้านะครับกับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐนะครับ
หมดเวลาแล้วครับทิศเป้ขออนุญาตลาไปก่อน
สวัสดีครับ